นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะที่ตอนนี้กำลังทำศึก
เพื่ออยากจะคว้าตัวไปฟุตบอลโลกเป็นสมัยที่สองติดต่อกัน

เพราะเกมแรกแพ้ให้กับจีนไป

ว่าวิธีคลายเครียดนั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามได้จากรายงานของคุณชัชวาล กมลไมตรีจิตรายงานมาจากประเทศจอร์แดนค่ะ แม้ทัพชบาแก้วฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะแพ้จีนในนัดแรกในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียที่จอร์แด
แต่ว่าพวกเธอก็ไม่มีเวลาให้เสียใจ
และยังต้องรีบปลุกใจกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่ง

แต่พวกเธอจะมีวิธีคืนความสดใส
และมีชีวิตชีวาอย่างไรไปติดตามกันครับ

แม่แค่ได้ฟังเพลงลูกทุ่งหมอลำ
จิตใจของทัพชาบาแก้วที่บอบช้ำจากการแพ้จีน
ก็กลับมาสดใสซาบซ่าอีกครั้ง
ปลุกพลังให้กลับมาเดินหน้าล่าฝัน
ลุ้นคว้าตัวไปบอลหญิงชิงแชมป์โลกสมัยที่ สอง ติดต่อกัน

มิรันดา สุชาวดี นินธำรง กองหน้าลูกครึ่งไทยอเมริกัน
จะเข้าไม่ถึงเพลงลูกทุ่งหมอลำ ถ้างั้นลองฟังเพลง

แม่ ถ้ามิรันดาฟังแล้วโอเค พี่ก็ดีใจ ว่าแต่
ก่อนลงฝึกซ้อมน้องทาอะไรล่ะเนี่ย
ตาท่านบอก ใช่ค่ะ จะได้แจมๆเนาะ
ส่วนสาวสวยอีกคนของทีมอย่างน้องหมิวศิลาวันอินตามี
ระหว่างที่ดูเพื่อนพี่ม่วนอกม่วนใจ
ก็หันไปคว้ากล้องมาถ่ายรูปอย่างตั้งอกตั้งใจ
แต่จะจริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง
ไปดูลีลาถ่ายรูปของเธอได้
อ้าวผ่อนคลายกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวจะหาว่ามัวแต่เล่นจนไม่เป็นอันซ้อม
ว่าแล้วขุนพลชบาแก้วก็ลงไปยืดเส้นยืดสายเพื่อเรียกความฟิต
ก่อนลงเตะนัดสำคัญในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองพบ
จอแดนเจ้าภาพ ซึ่งแพ้ฟิลิปปินส์มาในนัดแรก
จึงเป็นเกมที่มีความหมายกับทั้งสองทีม หากไทยชนะจอร์แดนต่อด้วยชนะฟิลิปปินส์
จะติดหนึ่งในสองของกลุ่ม เอ ได้สิทธิ์ไปฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศสทันที
โดยไม่ต้องเล่นเพลย์ออฟแย่งโควต้าที่ ห้า พวกเธอจะทำได้หรือไม่
ส่งกำลังใจเชียร์ทีมชาติไทยในเกมพบจอร์แดน วันจันทร์ที่ เก้า เมษายนนี้เที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทย
ชัชวาล กมลไมตรีจิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากประเทศจอร์แดน